จะไม่มีการรับงานในนามของวงอีกต่อไปค่ะ ซึ่งทอมเองนะคะอดีตนักร้องนำเนี่ยเลือกที่จะออกไปทำงานเอง
ส่วนมนต์แล้วก็พี่แว่นใหญ่ยังคงเป็นศิลปินในสังกัดอยู่และมุ่งมั่นที่จะทำเพลงต่อไปค่ะ
พร้อมทั้งอวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะทำกันต่อไปด้วยค่ะ
ซึ่งความเคลื่อนไหวในอินสตราแกรมล่าสุดของธอมก็มีการโพสต์รูปตัวเอง
พร้อมกับเป็นอีโมติคอนตัวการ์ตูนผู้ชายนะยืนอยู่คนเดียวแหละก็คือยืนหนึ่งยืนอยู่คนเดียว
ความรู้สึกก็ดาวนิดนึงนะคะก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจอะไรกันด้วยนะคะ
เป็นวงที่เมื่อก่อนเนี่ยร้องอยู่ในร้านอาหารไทยชื่อร้านเครื่องเทศอยู่ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยปล่อยเพลงลงยูทูป
นั่นเองนะคะก็มีผลงานเพลงโด่งดังมากมายนะเพลงแรกเขาเนี่ยปล่อยมาเมื่อปี สองพันห้า
อภัยค่ะชื่อเพลงว่าหน่วงแล้วก็เพลงความจริงเพลงเป็นทุกอย่างเพลงบอกตัวเอง
คือทุกอย่างทุกเพลงของเขาเนี่ยคือดังทุกเพลงเลย
แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็พักหลังมาอย่างที่ทุกคนรู้กันว่า
คุณธอมเนี่ยเขาได้ไปออกรายการรายการหนึ่งนะ

แล้วพอตอนหลังเนี่ยบอกเลยว่าคือโด่งดังเป็นพลุแตกมากกว่าเดิมอีก
พักหลังก็เลยมักจะเห็นคุณธอมเนี่ยมีงานอยู่คนเดียว
อาจจะงานวงเนี่ยน้อยลงตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นปัญหานะคะ
หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันว่า
กว่าจะฟอร์มทีมฟอร์มวงกันมาได้แต่ท้ายที่สุดทำไมถึงบินเดี่ยว
ตอนนี้ก็มีคาราคาซังแฟนคลับอยู่เหมือนกันนะคาใจกันอยู่
เพราะเขาเนี่ยรวมตัวกันมากกว่าสิบปีนะทำงานร่วมกันมากกว่าสิบปีนะ
ไหนจะอยู่เมืองนงเมืองนอกด้วยกันแล้วก็จากประวัติที่หลายคนทราบกันดีเนี่ย
เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะแต่ว่าเออเขาก็เสียดายเหมือนกันเราก็เสียดายเหมือนกัน
เป็นว่าเคารพทุกการตัดสินใจของสมาชิกในวงเขาแล้วกันนะคะ